ดูความคืบหน้าที่มีกลุ่มวัยรุ่นนั้นใช้วุฒิสงครามไปกราดยิงคู่อดีตแถวประตูน้ำ
ล่าสุดตำรวจสืบสวนกว่าร้อยนายบุกเข้าไปค้นบ้านพักซึ่งเป็นบ้านเป้าหมาย สิบสอง แห่ง
เพื่อไปหาหลักฐานนะครับโดยเฉพาะอาวุธสงครามที่ใช้ก่อเหตุครับ
ตำรวจชุดสืบสวนนครบานแล้วก็ตำรวจนครบานพญาไทยกว่าร้อยนายแบ่งกำลังออกเป็น สิบสอง ชุด
บุกเข้าไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบสอง กลุ่มเป้าหมาย ที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การยกพวกทะเลาะวิวาท
แล้วก็ใช้ปืนเป็นวุฒิสงครามยิงถล่มกันที่บริเวณด้านข้างห้างสรรพสินค้าย่านประตูน้ำ
เมื่อช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์นั้นส่งผลให้มีผู้ถูกลุกหลงก็คือเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกสี่นะครับ
โดยการเข้าไปตรวจค้นในวันนี้ในพื้นที่ย่านประตูน้ำ ห้า จุด แล้วก็ย่านฝั่งธนอีก เจ็ด จุด รวมเป็น สิบสอง จุดด้วยกัน
จุดสำคัญที่เข้าไปตรวจค้นคือห้องพักเลขที่ เจ็ดศูนย์ห้า ครับ บริเวณชั้น ห้า ธรรมโรจน์แมนชั่น ใกล้กับตลาดธรรมโรจน์พินิจย่านประตูน้ำ
เป็นห้องของในขวัญทองดีหรือว่าชื่อเล่นคือนายโจ้นายโจ้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีอยู่จับไม่ได้
แต่พอไปที่ห้องเนี่ยไปพบภรรยาของนาย
เหตุ ซึ่งทั้ง สิบสอง จุดตำรวจเข้าไปตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวของคนร้ายอย่างชัดเจนนะครับ
โดยคาดว่าจะมีอาวุธหรือว่าวัตถุพยานบางอย่างที่หลงเหลือ
ก็จะนำไปประกอบสำนวนในการดำเนินคดี
ทางด้านของนางสาวิตรีสงวนทรัพย์เป็นภรรยาของในขวัญหรือในโจ้เนี่ยบอกว่า
ก็อยู่ห้องนี้มาสี่ปี ตัวเขาเองทำอาชีพรับจ้างเก็บค่าเช่าที่ในนามของเจ๊หมวยประตูน้ำ
สามีเนี่ยไม่ได้มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะปกติแล้วเป็นคนแบบไม่ได้ก้าวร้าวอะไร
ไม่ได้คิดว่าสามีจะเป็นคนก่อเหตุและช่วงที่เกิดเหตุก็พาบุตรชายออกไปเที่ยวเพราะว่าเป็นวันหยุด
หลังจากนั้นก็ไม่ได้รับการติดต่อจากสามีและสามีก็ไม่ได้กลับมาห้องอีกเลย
ยืนยันว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนรู้เห็นรวมไปถึงสามีเองก็ไม่เคยเอาปืนมาเก็บไว้ที่ห้องนี้ด้วยนะครับ
คือหลังเกิดเหตุเขาคุยอะไรกับเราบ้างไหม หลังเกิดเหตุเนี่ยเขาคุยอะไรกับเราบ้างไหม ไม่เลยเหรอเขาเขาบอกว่าได้เขาได้ไปทำเนี่ยยิงอะไรอย่างนี้มาก่อน โดยปกติเขาเอาปืนไว้ในห้องไหม อะไรนะคะ ไม่ค่ะ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีค่ะไม่เคยมี เป้าหมายของการตรวจค้นในวันนี้มีทั้งหมด สิบสอง จุดอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
ก็เป็นบ้านพักของผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับซึ่งตอนนี้ควบคุมตัวได้แล้วห้าคน
ส่วนอีกห้าคนยังอยู่ระหว่างการหลบหนีครับ